คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้หน่อย

พอลงมาเฮ้ยมันไปไหนอะ

มายกส่องยกส่องแล้วหยิบของเธอไป

นั่นสิฮะคุณมายฮะคุณมายคุณมายเนี่ยนำภาพจากกล้องวงจรปิดของ คอนโดนะครับที่จับภาพไรเดอร์เนี่ยฮะ ค่ะ

้มหน่อยท้วมหน่อยทำทีมาส่งของยกถุงนั้นดูยกถุงนี้ดู
แล้วทำเหมือนถ่ายรูปเหมือนถ่ายลูกค้าดู
คนก็ไม่สงสัยหรอกเพราะรายเดอร์เขาต้องอยู่ตรงจุดนี้อยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับนั่นแหละฮะแต่เป็นรายเดอร์อีกบริษัทที่เธอไม่ได้สั่งนะ
แต่มายกของ ยกของ แล้วปรากฏว่าของเธอหาย นะฮะลงมาไม่เจอก็เลยโทรไปหารายเดอร์บริษัทที่เธอสั่ง นี่ไง อืม
เขาบอกว่าส่งแล้วจริงแต่ถ้าของหายก็ยินดีรับผิดชอบทั้งที่ไม่ใช่ความผิดของเขานะ
อย่างที่ผมบอกครับ รายเดอร์อีกบริษัทหนึ่งมาหยิบอาหารของเธอไป ค่ะ ค่ะ
แล้วรายเดอร์บริษัทที่มาส่งให้เธอเนี่ยไปแจ้งความแล้วนะครับ
เจอปัญหาแบบนี้กันเยอะทีเดียวฮะ
แล้วเขาก็ขับรถออกไปเลยหลังจากนั้นก่อนหนูลงมาประมาณยี่สิบนาทีก่อนหนูลงมาแป๊บเดียวมันก็มีผู้ชายคนนึงตัวอ้วนเขาก็เดินมาเขาก็ถือถุงเหมือนมาส่งของแล้วก็มีลูกบ้านอีกคนนึงเดินมาพอดีเขาจะหยิบของเหมือนกันมันก็เลยทำตัวเหมือนแบบเออถ่ายของให้ลูกค้าผู้หญิงคนนั้นหันหลังกลับไปนางก็หยิบถุงที่นางถือมานั่นแหละแล้วก็หยิบถุงเราไปเลยแล้วก็ขับ
รถออกไปเลยค่ะแล้วทีนี้หนูก็เลยโทรกลับไปหาพี่รายเดอร์ว่า

เพราะว่าคนนั้นเป็นรายเดอร์อีกคนนึงเอาไป
ไม่ใช่ความผิดพี่เขา อืม นี่แหละค่ะก็ถือเป็นช่องโหว่นะ สั่งอาหารมาแล้วก็อยู่รวมๆกันบางทีคนอื่นก็หยิบไปด้วย ใช่ฮะ